ยักษ์ยักษ์มาตำส้มตำ

ถูกยักษ์มาตำส้มตำในครกยักษ์ค่ะคุณ

โอ้โหดึงดูดสายตาจริง
เรียกได้ว่าเป็นลีลา
ที่เขามาแถวบริเวณงานมหากรรมดนตรีค่ะ
จัดอยู่ข้างห้างสรรพสินค้าในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ
จะบอกเลยว่าคนที่แต่งตัวเป็นยักษ์เนี่ยคือเจ๊ขวัญค่ะ
เจ๊ขวัญชื่อคุณกิตติพิษไผ่ละออายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
บอกว่าจริงก็ตำส้มตำอยู่แล้วนี่แหละ
แต่ว่าแรงจูงใจที่ต้องมาแต่งตัวแต่งหน้าสไตล์ยักษ์แบบนี้นะคะ
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเจ๊ขวัญเนี่ยเคยไปไหว้ขอพรยักษ์แม่ใหญ่
หรือพระแม่ยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็นรูปปั้นนางยักษ์ที่งมขึ้นมาจากแม่น้ำแม่กลอง
แล้วเอามาไว้ที่วัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงคราม
ตอนนี้ดังแล้วนะวัดนั้น หมอไก่เคยพาไปไง
ใช่ไงแล้วเจ๊ขวัญเนี่ยพอไปไหว้ขอพรมาแล้วก็ฝันถึงยักษ์แม่ใหญ่
ยักษ์แม่ใหญ่บอกว่าให้ลองแต่งตัวเป็นยักษ์ขายส้มตำสิ
ขายดีมากจากนั้นเธอก็เลยทำตามที่ยักษ์แม่ใหญ่บอกเลยค่ะ
แล้วก็ขายดิบขายดีจริงมีลูกค้าเยอะมากได้รับความสนใจจากชาวบ้านมากขึ้น
แต่งหน้าแต่งตัว ใช่ค่ะ เต็มเลยอะ
จากนั้นมาเธอก็แต่งตัวแต่งหน้าเป็นยักษ์ตลอดเลยนะคะ
ถ้าหากว่าใครนะมีโอกาสไปที่บริเวณห้างสรรพสินค้าที่ว่าที่อยู่บริเวณงานมหกรรมดนตรีเนาะ
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองจะเจอเธอเลยเนี่ยเปิดร้านส้มตำ ดู
แม่ใหญ่เมืองยักษ์ คุณชิสา

ขึ้นมาต่อคิ้วยาวเฟื่อย
ถูกก็บอกแล้วว่ารสชาติส้มตำก็อร่อยลีลาการตำก็ดี

รับประกันเลยว่าแซ่บทุกครกอย่างแน่นอน
บอกเลยค่ะว่ารีบไปนะถ้าไปช้าอาจจะหมดได้
จะย้ายร้านไปที่ไหนอีกไหมอะเดี๋ยวก็ต้อง
รอติดตามเธอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอยู่จังหวัดระยองค่ะ